ใช่แล้วค่ะแต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นดราม่า
โปสเตอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้
ละไม้คล้ายกับโปสเตอร์ของซีรีส์นะคะ
ญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าอามะจังค่ะ
กล่าวแสดงความเสียใจและขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยโปสเตอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้มีคอนเซ็ปต์ไอเดียอยู่สองแบบ
นั่นก็คือของขวัญและสิ่งล้ำค่าจากฟ้า
ซึ่งโปสเตอร์แบบดังกล่าวอยู่ในคอนเซ็ปต์สิ่งล้ำค่าจากฟ้า
นำไปสู่ภาพที่นักแสดงทุกคนในโปสเตอร์ยืนเงยหน้ามองขึ้นไปบนฟ้า
และเนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้มีนักแสดงรับเชิญหลายท่าน
เราจึงมีความตั้งใจที่จะให้เกียรตินักแสดงทั้ง สิบหก ท่าน
ได้ขึ้นโปสเตอร์ในใบเดียวกัน
ทั้งนี้ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาไปคัดลอกผลงานของใคร
และเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ
จะลดทอนการใช้งานโปสเตอร์ในใบดังกล่าว
ให้ลดน้อยลงเท่าที่จะเป็นไปได้
เนื่องจากมีชิ้นงานบางส่วนถูกส่งไปยังโรงภาพยนตร์
และสื่อแขนงต่างบ้างแล้วค่ะ